ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรครับคุณลุงคนหนึ่งเมามากเลยนะ
เมามากแล้วไปจ่อยิงหัวเจ้าของร้านขายของชำเขา
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายคนในร้านช่วยกันล็อกตัวไว้ได้
พอล็อกตัวเสร็จปั๊บเนี่ยตำรวจถามลุงทำทำไมเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาทำอะไรใครหรอก
แค่แค่อยากติดคุก

แค่อยากติดคุกประชดชีวิตมันซะนั่นฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณผู้ชมฮะจะเห็นผู้ก่อเหตุยืนอยู่หน้าร้านขายของชำ
แล้วเดินเข้าไปในร้านสักพักก็ถูกล็อกตัว
แล้วมาล้มลงที่หน้าร้านขายของชำเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับ
ที่ร้านขายของชำบ้านโค้งวิไลตะบนคลองขลุง
ตำรวจนะครับตำรวจสภคลองขลุงนะครับ
ไปพบนายแสวงอายุห้าสิบแปดปีผู้ก่อเหตุ
ถูกคนในร้านล็อกเอาไว้นะฮะรอส่งให้ตำรวจ
จากการสอบถามคุณสุประชัยเจ้าของร้านนะครับ
ซึ่งตามตัวมีรอยแผลนะครับแผลการต่อสู้นั่นแหละ
เล่าบอกว่าลุงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
มาจอดตรงร้านยาก่อนแล้วก็เดินทำทีมาขอซื้อบุหรี่
เมามาเลยแหละเมามาเลยจู่ควักปืนออกมาจ่อหัวเขา
พอเห็นแบบนั้นเขารีบล็อกเลยล็อกแขนผู้ก่อเหตุเอาไว้
ปืนลั่นครับคุณผู้ชมปืนลั่นทะลุเพดานร้านออกไปหนึ่งนัด
จังหวะนั้นชุนละมุนครับนะฮะแล้วก็มีการตะโกนออกไปว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนป้นร้าน ผู้ชายนะครับ
ซึ่งเป็นพี่ชายของเขาเนี่ยที่ยกของอยู่หลังร้าน
ได้ยินรีบวิ่งออกมาครับมาช่วยกันล็อกตัวเอาไว้นะฮะ
แล้วก็รอตำรวจมาโอ้โหเคราะห์ดีนะฮะ
เจ้าของร้านไม่เสียชีวิตมีการโชว์เหรียญปลอดภัยของหลวงพ่อสว่างด้วยเกจินะฮะ
อดีต วัดเจ้าวาดวัดคฤหบดีสงฆ์นะครับให้ทีมข่าวดู
ซึ่งคุณสุประชัยบอกว่าเขาเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดีนายแสวงในข้อหาพยายามฆ่าด้วย
แสวงว่ายังไงแสวงบอกไม่มีเจตนาจะเอาชีวิตเอาทรัพย์สินอะไรทั้งนั้นแหละ
อยากจะประชดชีวิตอยากติดคุกครับคุณผู้ชมฮะ ทำไมถึงอยากติดคุกลุง แล้วที่บอกว่าอยากติดคุกจริงหรือเปล่า ลุงทำไปเพราะอะไรครับ อยากติดเพราะอะไรอยากติดคุกอะลุง เพราะอะไรลุง ทำไมถึงอยากติดคุกลุง พูดพูดหน่อยครับลุงพูดหน่อย ให้ผลได้ไหม ให้เหตุผลได้ไหม แค่อยากติดคุกเฉยๆเหรอ อ๋ออยากติดคุกเฉย มีปัญหาครอบครัวอะไรไหมลุง